คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
นนทบุรีมีหนุ่มวัยยี่สิบแปดปีขี่จักรยานยนต์ชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อที่จอดเสียข้างทาง
ในซอยที่ไม่มีไฟส่องทางนะครับทำให้เสียชีวิตคาที่
ส่วนที่ชนบุรียายวัยหกสิบปีเดินข้ามถนนแล้วก็ไม่ทันมองรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วนะครับ
เฉียวชนจนได้รับบาดเจ็บมีคลิปจากกล้องหน้ารถที่จับภาพเอาไว้ได้นะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ภาพจากกล้องหน้ารถกระบะจับภาพไว้ได้
ขณะที่นางนวลอนงแซ่เดียวอายุ หกสิบ ปี เดินข้ามถนนมาไม่ทันระวังรถที่วิ่งมาเลนขวาสุด
ทำให้ถูกเฉียวชนได้รับบาดเจ็บบนถนนสุขุมวิทขาเข้าอำเภอเมืองชลบุรี
สอบถามนายสุริยันอารามอายุ ยี่สิบแปด ปีคนขับรถกระบะบอกว่า
สังเกตเห็นนางนวลอนงผู้ได้รับบาดเจ็บกำลังเดินข้ามถนนมา
และเป็นช่วงระยะกระชั้นชิดจึงหักหลบแล้วทำให้เครื่องยนต์ดับอยู่กับที่
ระหว่างนั้นมีรถเก๋งคันสีขาวที่ขับตามมาอยู่เลนขวาและมาด้วยความเร็ว
เบรกไม่ทันทำให้พุ่งชนท้ายรถกระบะเข้าอย่างจัง
โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากรัดเข็มขัดนิรภัย
ด้านนายเอกพงศ์มากศักดิ์อายุ สี่สิบ ปีคนขับรถเก๋งก็บอกว่า
กำลังขับรถกลับบ้านแถวบางแสนเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นยายถูกเฉียวชนจนล้มกลิ้งอยู่เลนขวาซึ่งเป็นระยะกระชั้นชิด
ตัดสินใจหักหลบแล้วไปชนรถกระบะคันดังกล่าว

รับบาดเจ็บบอกว่ากำลังจะข้ามถนนไปตลาด

วอนให้คนขับช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาลด้วย
เบื้องต้นตำรวจจะทำการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขณะที่ตำรวจสภไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ได้รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อ
มีผู้เสียชีวิตบริเวณซอยวัดคลองตาคล้ายหมู่ที่สอง
ที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลนรถวิ่งสวนทาง
ไฟส่องสว่างตามทางมืดสนิท
พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย
ทราบชื่อคือนายฤทธิไกรฉ่างกระโทกอายุ ยี่สิบแปด ปี

โดยร่างของผู้เสียชีวิตอย่างค่อมอยู่บนรถจักรยานยนต์
สภาพด้านหน้ารถพังเสียหายยับเยิน
ส่วนคู่กรณีเป็นรถบรรทุกสิบล้อจอดอยู่
โดยมีนายเอกรัฐเพชรมณีอายุสามสิบแปดปีคนขับ

โดยบอกว่าขณะนำสินค้ามาส่งให้กับลูกค้าที่ซอยดังกล่าว
และกำลังจะขับรถกลับบริษัทที่อำเภอสามพานจังหวัดนครปฐม

จึงนำถังขยะมาวางไว้ที่บริเวณท้ารถจำนวนสองใบ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้รถที่ขับผ่านไปผ่านมาชะลอความเร็ว
และรอช่างมาซ่อมก่อนจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เมืองต้นตำรวจสันนิษฐานว่ารถจักรยานยนต์อาจขี่มาด้วยความเร็ว
โดยไม่ทันสังเกตเห็นรถบรรทุกที่จอดเสียอยู่
เนื่องจากบริเวณดังกล่าวค่อนข้างมืด

จึงทำให้พุ่งชนอย่างเต็มแรงและเสียชีวิตดังกล่าว